จริงเราก็คงได้ทราบมากันบ้างแล้ว

มันมีเรื่องให้น่าคิดคือว่า
เกมที่มันน่าจะมีโอกาสได้อยู่ต่อเป็นเกมสากลนะ
ก็คือตอนนี้ประกาศออกมาแล้วมีทั้งหมดหกเกมด้วยกัน
บางเกมก็ขึ้นกับเหตุผลที่เราสามารถเข้าใจได้
คราวนี้สรุปเกมกันก่อนหกเกมที่ออกมาเนี่ยนะครับ
ปรากฏว่าเกมครับทั้งหมดหกเกมเป็นไงบ้าง
ก็เป็นเกมที่ได้รับความนิยมสูงที่สุดในภูมิภาคเอเชีย
เล่นได้ทั้งโทรศัพท์มือถืออย่างที่รู้กันแล้วก็คอมพิวเตอร์ด้วย
คือน่าจะเป็นการตอบโจทย์สำหรับการเล่นเกมทุกที่ทุกทางในมือถือมากยิ่งขึ้น
เป็นที่มาของการเปลี่ยนแปลงเกมที่มีการบรรจุกันนะครับ
สำหรับเกมที่มีกระแสวิภาพวิจารณ์คือหลุดไปได้ยังไง
ที่เป็นเกมดังระดับโลกอมตะมากมากประเด็นนี้มีสาเหตุครับ
สุดท้ายแล้วเนี่ยไปมามีการเปลี่ยนบริษัทก็ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเกมที่ใช้ในการจัดการแข่งขัน

ส่วนเกมที่เป็นแบบแนวยิงนะภาษาชาวบ้านนะ
เพราะว่าเนื้อหาในเกมเนี่ยมันเป็นเรื่องของการสู้รบกันของ ผู้ก่อการร้าย

ก็เลยกลายเป็นที่มาว่าเกมแบบนี้มันจะส่งผลเรื่องของความสามัคคี